ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับ

ถูกต้องถ้าขับเลยผ่านร้านไปแล้วก็
เหยียบเบรกเลย แล้วก็ยูเทิร์นกลับมา
ของร้านเขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ย

แล้วเขาก็นำมาปรับปรุงจนมาเป็นสูตรของตัวเอง
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้
อย่าบอกนะใครว่ารักเรานะ
อยากจะรู้ก๋วยเตี๋ยวแล้วต่อเลยให้ไว

โอ้โหมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตก
มีทั้งหมูและเนื้อให้เลือกรับประทานนะครับ
จากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวอีกหลากหลายสูตรให้เลือกกัน
น้ำตกน้ำใสต้มยำซุปเล้งก็มี

ราคาเนี่ยนะเริ่มต้นที่สี่สิบบาท

ดูน้ำซุปเขาสิจัดจ้านจริง
ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวลองไปทานกันดูที่จังหวัดพยาวนะคะ